ดูกันต่อกับดาราสาวน้องพิงกี้สาวิกานะคะ
โอ้โหนี่ก็มีคดีความนะคะกับคดีเรื่องหุ้นเนา
เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เธอก็เดินทางไปให้ข้อมูล

ตอนนี้นะคะต้องเริ่มให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ใหม่ทั้งหมดค่ะ

ก็หลายคนบอกว่าโอ้โหพิงกี้เฉาเลยเสียชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ
เธอก็คือหวังใจว่านะคะจะหาเงินมาชดเชยกับที่เสียไปเป็นสิบล้านเลยล่ะค่ะ บอกนะที่นี้ว่าเกิดความเสียหาย เกิดความเสียหายนะที่นี่นะ จะบอกเลยว่าเสียทั้ง เงิน เสียทั้งจิตใจ เราถือว่าเราเป็นผู้เสียหาย
เสียทั้งสุขภาพจิตเสียหลายอย่างก็ถือว่าไม่ตายแล้วก็หาใหม่ได้แล้วเราก็ต้อง จำ

เห็นบอกว่าพรุ่งนี้น้องพิงกี้จะมากรุงเทพออกงานอีเวนต์อีกนะ

คนสวยนี่ก็สู้สุดพลังนะคุณผู้ชมนะ